และวันนี้นะครับในข่าวกีฬาเช้าเราปิดท้ายกันที่สเต็ปโต๊ะเล็กนะครับของ เอ ไอ เอส ฟุตซอลไทยลีกวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สมกับเป็นเบอร์หนึ่งวงการฟุตซอลไทยในปัจจุบัน
ลูกนี้รับบอลจากพงศิริจงตั้งสัจกุลแต่ลอดขาธนโชติสอดแสวงก่อนจิ้มด้วยหัวเกือก

และเรียกจากประเทศที่ดีกว่าคือสมพบแจ้งเกษตรอัสดาวุทย์แจ้งคท

ก่อนดึงหลบสมภพแจ้งเกษตรและอัศดาวุฒิแจ้งคดสองจังหวะซ้อนๆ
เกมที่ช้างตาปีอารีนาเฟลิปินโยดาวเตะตัวใหม่ของสุราษฎร์ธานีโชว์ลีลาแซมบ้าลากบอลเข้าไปในพื้นที่หัวกะโหลกก่อนจะเปิดให้เพื่อนแต่โดนสกัดมาเข้าทางเลยตัดสินใจยิงเองเสียดายที่บอลหลุดกรอบออกไป
ปิดท้ายกันที่สเต็ปของคริสตัวเป้าชาวบราซิลวิ่งมารับบอลที่ริมเส้นพลิกบอลเข้ากลางชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างถึงกับสีเหลี่ยมก่อนแตะหลบผู้เล่นการท่าเรืออีกหนึ่งคนสุดท้ายบอลมาเข้าทางสามารถการพักดีได้ซัดไกลเสียดายที่บอลหลุดกลบออกไปนิดเดียว
โปรดติดตามตอนต่อไป